จะมีเวลาเก็บตัวซ้อมรวมตัวกันให้ครบทีมวันที่สิบเก้ากันยายนนี้
แล้วก็เก็บตัวฝึกซ้อมเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะครับ
มองว่าเวลาน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าไม่มีความกังวลแต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าทีมชาติไทยนั้นจะสู้กับมาเลเซียได้อย่างสนุกนะครับ
ส่วนชนะทิพย์สงกระสินที่มีชื่อมาติดทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ
ก็บอกว่าแม้ว่าจะเป็นรายการสคิงครับแต่ว่าทุกรายการแข่งขันนั้น
เจ้าตัวเต็มที่พร้อมที่จะช่วยทีมชาติไทยแล้วก็ตั้งเป้าทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
ก็เตรียมที่จะไปเตะกันนะครับที่เชียงใหม่วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ
นัดแรกดวนกับทางมาเลเซียวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
คนที่เรียกมานะครับก็ไม่มีชื่อของธีรสินแดงดา
แล้วก็เจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแม้ว่าเจ้ามุ้ยเองก็จะเพิ่งยิงประตูแรกนะครับ
ในไทยลีกในเกมนัดตกค้างที่ช่วยให้บีจีเอาชนะการท่าเรือนะครับ
แล้วก็ยังมีสองแข้งใหม่ที่ก้าวมาติดทีมชาติไทยหนแรกอย่างชานรงค์พรมศรีแก้ว
ทีมชาติไทยจะเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมครบทั้งหมด
พร้อมกันวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ก็จะทำให้มีเวลาฝึกซ้อม
เพียงแค่สามวันเท่านั้นนะครับก็ถือว่าไม่มากเท่ากับมาเลเซีย
ที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนนะครับ

เนื่องจากทุกคนเล่นได้อย่างต่อเนื่องกับสโมสร

แต่อาจจะมีความวุ่นวายในการหาแผนการเล่น
แล้วก็การวิเคราะห์แผนการเล่นดวนกับมาเลเซียอยู่บ้าง
แต่หากมองไปถึงเกมนัดหน้าที่จะเจอกับทาง
ก็จะมีโอกาสได้ส่องฟอร์มการเล่นก่อนอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็จะมีเวลาอีกสามวันในการเตรียมความพร้อมเช่นกันนะครับ
ส่วนเมซี่เจชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ที่มีชื่อติดทีมชุดนี้จะบินมาประเทศไทยวันที่สิบแปดกันยายน
เปิดเผยว่าดีใจที่ได้ติดทีมชาติไทยหนนี้นะครับ
แน่นอนว่าการเล่นทีมชาติทุกครั้งจะทำผลงานให้ดีที่สุด
ผลงานของทีมที่จะหวังพาทีมเก็บใช้ชนะ
และผลงานตัวเองที่อยากจะทำให้ดีทุกเกมไปฟังเสียงของเมสซี่เจครับ
รู้สึกดีใจทุกครั้งครับที่ได้กลับไปรับใช้ชาติครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่จะได้กลับไปเล่นทีมชาติไทยครับ

ก็จะทำผลงาน ของทีมให้ชัยชนะทุกครั้งครับ แล้วก็ผลงานของตัวเองด้วยครับ
ดูโปรแกรมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพกันหน่อยนะครับ
ครั้งที่ สี่สิบแปด แข่งขันวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
เวลาห้าโมงครึ่งแล้วก็ทีมชาติไทยดวนกับมาเลเซียเวลาสองทุ่มครึ่ง
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ ไปดูฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
รอบคัดเลือกกลุ่มจีนนัดที่สองนะครับแข่งขันที่ประเทศโอมาน
ทีมชาติไทยก็เฉือนชนะฟิลิปปินส์ไปสุดมันเลยนะครับ สามประตูต่อสอง
ทีมชาติไทยได้ประตูจากธนกิจลอขายนาทีสิบห้านะครับ
ภูเนศทองคุ้ยนาทีสี่สิบสามก่อนที่จะมาได้ประตูชัยนาทีเก้าสิบนะครับ
จากทางพีรนันท์บัวไขก็ทำให้นัดต่อไปทีมชาติไทยจะต้องไปตัดกับโอมาน
ที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับ เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย
อันดับหนึ่งนะครับจะได้สิทธิ์ไปเล่นรอบสุดท้ายอัตโนมัติที่อุซเบกิสถาน
เดือนมีนาคมปีหน้าส่วนอันดับสองจะคัดห้าทีมที่ดีที่สุด
ไปแข่งขันนะครับ ไปดูฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนี้ครับ
แข่งขันหนึ่งคู่ด้วยกันขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านดวลกับทางเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ก็เสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับแต่ว่าเกมนี้ค่อนข้างเดือดเลยนะครับ
มีสองใบแดงด้วยกันใบแรกนาทีที่ห้าสิบหกนะครับ
จังหวะนี้เป็นทางปานเดชาเงินประเสริฐนะครับ ไปสะบัดแขนใส่หน้ามนตรีพรหมสวัสดิ์เนี่ยครับ
แนวรับของทีมเยือนเชียงรายนะครับ ผู้สินอาคมเจริญสุขนะครับ
ผู้สินที่หนึ่งไปเช็ค วี อาร์ แล้วก็ วิ่งกลับมาให้ใบแดงปานเดชานะครับ
เจ้าถิ่นเหลือสิบคนก็ทำท่าจะไม่มีอะไรครับ
ก็จบเกมไปศูนย์ศูนย์ ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
แต่ว่าโค้ชฮั่นครับมิติติยาภัยรัฐผู้ช่วยของ เอเมอร์สันนะครับ
ลงไปโวยผู้ตัดสินจังหวะนี้นะครับก็ทำให้ผู้ตัดสินให้ใบแดงทันทีนะครับ
ว่าจะหมดเวลาไปแล้วก็ตามเชียงรายเก็บเพิ่มเป็นสิบสามแต้ม
อยู่รองจ่าฝูงนะครับส่วนขอนแก่นมีเพิ่มเป็นห้าคะแนน
อยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับ ส่วนเย็นวันนี้มีคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับ
เปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับสี่นะครับ
บุกไปเสมอกับบุรีรัมย์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็ทำให้ไม่แพ้ใครมาสี่นัด
ติดต่อกันแล้วเกมนี้ไม่มีนักเตะติดโทษแบนนะครับ
สภาพผู้เล่นอยู่ในสภาพทีมที่ไม่สมบูรณ์มากนักนะครับ
มีนักเตะห้ารายที่ต้องเช็คความฟิตด้วยกันทั้งซาดอร์มิซาเยฟ
เฮนรี่อาเนเยอดิศักดิ์ไกรสอนเอลิกโจอาน่าแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญานะครับ
ส่วนชมบุรี เอฟ ซี ของโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับ
เกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะพีทีประจวบหนึ่งต่อศูนย์
ชนะสามนัดติดต่อกันเลยนะครับแบบไม่เสียประตู
เกมนี้ไม่มีนักเตะติดโทษแบนแต่ยังไม่มีชื่อของเดนิสมูริโลนะครับ
ดาวซันโวประจำทีมที่อยู่ในช่วงของเรียกความฟิต
ยูบยองซูกิษดากาแมนแล้วก็สุบัญญาภูริสานะครับ
เมืองทองเสมอกับชมบุรีสามต่อสามเลยนะครับ
เลขสองชลบุรี เอฟ ซี เสมอกับเมืองทองหนึ่งต่อหนึ่งครับ

ไทยลีกวันนี้แข่งขันสามคู่ด้วยกัน
คู่แรกหกโมงเย็นครับนครราชสีมาพบกับลำพูนวอริเออร์ส
หกโมงครึ่งครับโปรลิสเทโลพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปแข่งขันที่ราชบุรีนะครับ
แล้วก็คู่สุดท้ายของวันนี้หนึ่งทุ่มตรงนะครับเมืองทองพบกับชลบุรี เอฟ ซี